ลุ้นกันต่อกับวินาทีเป็นวินาทีตายของเจ้าแมวตัวนี้คุณผู้ชม
มันตกลงไปในน้ำอะค่ะก็มีพลเมืองดีพยายามจะช่วยฮะ
ทุกวิธีเลยมันจะช่วยได้ไหมเอาใจช่วยไปพร้อมกันค่ะ
เฮ้ย นี่แหละค่ะแหตกปลา เอามาตกแมว แล้วเอามาตก
แต่ดูในน้ำนะเนี่ยดู ปลิวเลยปลิว ขนลูกหมดแล้วค่ะ
น้องแมวก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ละคนที่พยายามลุ้นอยู่เชียร์อยู่
เกาะขอบบ่อดูอยู่เนี่ยนะตรงสะพานเนี่ย
ก็ชายโยโหร้องยินดีไปกับมันด้วย
คือก็ต้องเข้าใจว่าทุกชีวิตก็มีชีวิตมีลมหายใจ

แล้วเราเองถ้าเห็นว่าใครรอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่าง
แล้วก็ชื่นใจดีอกดีใจไปด้วย